สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ เรื่องนักเรียนยกพวกตีกัน
มาถึงวันนี้ ต้องลุ้นกันว่าเรื่องนี้จะเดินทางมาสู่จุดจบ
จุดเปลี่ยนได้หรือไม่ เพราะว่าการปฏิบัติการของตำรวจคราวนี้
จริงจังเข้มข้นมาก แล้วทำให้มีความหวังว่า
ถ้าจริงจังเข้มข้นแบบนี้ เรื่องนี้จะถึงจุดเปลี่ยน ถึงจุดจบ
วันนี้หนังสือพิมพ์ เกือบทุกฉบับ เล่นข่าวนี้เป็นข่าวใหญ่
ก็แปลว่าเขาให้ความสำคัญทีวีเกือบทุกช่อง เล่นข่าวนี้เป็นข่าวใหญ่
ท่านลองดูหัวข่าว ที่เป็นตัวอย่าง พังะ ตั้งองค์กรอาชญากรรม
ฆ่าธมินอุเทนถวายกับครูเจี๊ยบ ทำไมถึงใช้คำว่าองค์กรอาชญากรรม
กับนักศึกษากลุ่มนี้ ท่านลองฟังพฤติกรรมดูสิ
มีพฤติกรรมรวมกลุ่มสมาชิกร่วมร้อย ปลุกเร้าให้ออกไล่ล่า
คู่อาลิต่างสถาบัน นี่ มันเหมือนในหนัง
เขาบอกมีหนังฝรั่งบางเรื่อง ก็ฆ่าล่าแต้ม
มันไปเอาอย่างอย่างนี้มาหรือเปล่า พฤติกรรมเป็นยังไง
เอาท่านลองดู มีการวางแผนฆ่า
สังหารล่าแต้มแลกกับปั๊มฟันเฟืองบนร่างกาย มีปั๊ม ฟันเฟืองบนร่างกายด้วย
เป็นสัญลักษณ์ว่า คนนี้เก่งแน่
ทำแต้มได้ ตกใจไหมครับ
เท่านั้นยังไม่พอ มันไปไกลถึงขนาดนี้
มีกองทุนไว้ประกันตัว จ้างทนายสู้คดี
และจัดหาอุปกรณ์ แล้วยังไงต่อ
ไอ้พวกนี้เวลาถูกจับ ตำรวจก็นำตัวไปสอบสวน

มันยังส่งสมาชิกไปนั่งฟังคำไต่สวน
ทำไมต้องไปนั่งฟังคำไต่สวนเอ้าก็เพื่อจะได้
นำไปปรับรูปแบบ ไม่ให้ถูกจับได้ในคราวหน้า
หรือไม่ให้ถูกดำเนินคดีในคราวหน้า
หรือให้หลุดรอดจากการดำเนินคดีในคราวหน้า
ทั้งหมดเนี่ย ถูกเปิดเผยออกมาหลังจากตำรวจนครบาล
บุกไปทลายเมื่อวานนี้ ท่านเห็นภาพเห็นข่าวในจอแล้วใช่ไหมครับ
ตะลึงไหมครับ นี่มันไม่ใช่แค่เรื่องพฤติกรรมของนักเรียนยกพวกตีกัน
เหมือนที่เราเคยได้ยินมาแล้ว มันไปไกลมันไปลึกขนาดนี้แล้ว
มีคำถามคือว่า
แล้วเราจะปล่อยกันไว้อย่างนี้เหรอ มีประเทศไหนบ้างล่ะครับ
ที่นักเรียนนักศึกษา อยู่ดีๆก็ยกพวกตีกันล้างแค้นกัน
มีประเทศไหนบ้างที่ตำรวจ ปล่อยให้คนแบบนี้นักศึกษากลุ่มนี้
นักเรงนักเรียนในคราบนักเรียนนักศึกษา ยกพวกมาตีกันอารวาส
แล้วไปโดนลูกหลงคนอื่นเสียชีวิต มีประเทศไหนบ้างครับที่ปล่อยไว้อย่างนี้
มันเหิมเกลิมเกินไปแล้วมันไม่กลัวกฎหมาย
มันไม่ยำเกรงตำรวจ แล้วก็พัฒนาความเลวร้ายเพิ่มขึ้นมาเรื่อย
หนักข้อขึ้นไปเรื่อยๆมันเหมือนบ้านเมืองไม่มีขื่อไม่มีแปร
แล้วจะอยู่กันยังไง เอาเถอะ
ที่ผ่านมาก็ให้ผ่านไปที่แล้วกันมาก็ให้แล้วกันไป
แต่พอมาถึงวันนี้เนี่ย สังคมไทยคาดหวังยังไง
สังคมไทยคาดหวังว่ามันควรจะถึงจุดจบ พอแล้ว
ปิดตำนานได้แล้ว ผมจึงภาวนาว่าขอให้ตำรวจเอาจริง
อย่าต่อเนื่องอย่างต่อเนื่องอย่าวูบวาบอย่าเป็นไฟไหม้ฟาง
อย่าเป็นข่าวขึ้นมาทีนึงก็เอาจริงทีนึง ให้มันรู้กันไปว่า
ตำรวจสู้กับไอ้คนพวกนี้ไม่ได้ อยากจะบอกถึงพลตำรวจต่อศักดิ์สุขวิมล
ท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ที่ท่านเคยบอกหลายวันก่อนว่า
ไอ้พวกนี้คือองค์กรอาชญากรรมขนาดเล็ก
พลตำรวจต่อศักดิ์สุขวิมลนั้นเนี่ยเหลือเวลาราชการที่นั่งเก้าอี้
พบตรอยู่ นับมาถึงวันนี้นะจากนี้ไปถึงสามสิบกันยา
สิบเดือนกับเจ็ดวัน เวลาที่เหลืออยู่แน่นอนท่านมีภารกิจต้องทำเยอะ
แต่ขอความกรุณาว่าช่วยโฟกัส เรื่องนี้ให้เป็นพิเศษได้ไหม
โฟกัสให้เป็นพิเศษได้ไหม
ท่านอยากให้มีการบันทึกไว้เป็นตำนานไหมครับ ว่าปัญหานักเรียนยกพวกตีกัน
มีกันมาห้าหกสิบปีแล้วแต่มาจบลงได้ที่ผบตร.
ชื่อพลเอกต่อศักดิ์สุขวิมล แล้วหลังจากนั้นก็ไม่เกิดเหตุแบบนี้อีก
ท่านอยากได้โปรไฟล์แบบนี้ไหมครับ ถ้าอยากได้ทำเลยครับ
เวลาที่เหลืออยู่สิบเดือนกับเจ็ดวันเพียงพอ ทำให้จริง
เรื่องอื่นก็ทำตามหน้าที่ไป แต่ถ้าอยากให้สังคม
โปรไฟล์ของผบตรบันทึกไว้อย่างนี้ ท่านต้องเอาจริง
ท่านต้องเอาจริง ปัญหาอาชญากรรมในบ้านเราเนี่ย
ถ้าตำรวจเอาจริง ผู้ร้ายชนะตำรวจไม่ได้หรอกครับ
ขอให้เอาจริง เราอยากให้คำพูดของแม่ครูเจี๊ยบ
เป็นจริงเธอพูดว่ายังไงล่ะก่อนวันเผาศพ
ขอให้ลูกสาวเธอเป็นลายสุดท้าย ที่เจอความเลวร้ายอย่างนี้
จากนับมือของนักเรียนยกพวกตีกัน นี่ อีกประเด็นหนึ่งที่จะหยิบมา
ขีดเส้นใต้ พลตำรวจตรีธีรเดชธรรมสุธี
ท่านเป็นผู้บังคับการสืบสวน ของบชนท่านบอกว่า
การปฏิบัติการไล่ล่าจับกลุ่มนักเรียนพวกนี้
คราวนี้ประสบความสำเร็จจับกลุ่มได้ตามไปถึงที่ได้
เพราะอะไร เพราะ มีกล้องวงจรปิดเป็นพันตัว
แล้วเอากล้องมาแกะรอย ติดตาม แล้วถึงจับได้
อ้าว ท่านผู้การพูดอย่างนี้ ผมบอกว่า
เราต้องให้ความสำคัญกับกล้องวงจรปิด มันเห็นแล้วนี่
ว่ากล้องวงจรปิดมีประโยชน์ยังไงให้ความสำคัญยังไง

ทั้งปริมาณและคุณภาพ ปริมาณคือกล้องวงจรปิด
ต้องติดให้ทั่วถึงมากกว่านี้ต้องยอมลงทุน
ติดให้ทั่วถึงอย่าให้มีช่องโว อย่าให้มีช่องว่าง
ที่ว่าให้มีคุณภาพคือ ต้องคอยดู
ให้มันใช้งานได้ตลอดเวลา ไม่ใช่พอเกิดเหตุขึ้นมาทีนึง
แล้วนักข่าวก็รายงานว่าเผอิญกล้องที่อยู่ตรงนั้นใช้การไม่ได้
บันทึกไม่ได้มันจะเป็นซะแบบนี้
ฉะนั้นติดกล้องให้ทั่วและให้กล้องมีคุณภาพ
กล้องมีคุณภาพเดี๋ยวนี้ราคาไม่แพงแล้วครับ
แต่ขออย่างเดียว ว่า เวลาจัดซื้อจัดจ้างเนี่ย
อย่าทุจริตกัน ต้องให้ได้ของดีมีคุณภาพ
ให้คุณภาพกล้องเนี่ยมันมีประสิทธิภาพใครดูหนังฝรั่งอะ
หนังสืบสวนโอ้โหเวลาทีมสืบสวนเขาเอากล้องมาดูนะ
เขาสามารถดึง จุดเล็กๆมาดูได้รองเท้ายี่ห้ออะไร
นาฬิกาผูกยี่ห้ออะไรมีเครื่องหมายอะไร
ทะเบียนรถนี่หมูเลยดูได้หมด
ขออภัยครับดูได้หมด ฉะนั้น ความจำเป็นในการที่จะให้มีการติดกล้องที่มีคุณภาพ
ให้สมราคา สรุปก็คือหนึ่งต้องไม่มีเงินทอน
ต้องไม่มีเงินทอนจัดซื้อจัดจ้างราคาเท่าไหร่ว่ากันไปนั้น
ถ้ามีเงินทองก็ได้ของหวยราคาแพงอีก ถ้ามีเส้นสายฝากกันมา
บริษัทนั้นต้องได้บริษัทนี้ต้องได้ ก็ได้ของหัวอีก
ได้ของหวยราคาแพงอีก เราก็วนอยู่กับเรื่องพวกนี้ระบบราชการ
ฉะนั้น ติดให้เพียงพอ เอาของดีราคาถูกให้ได้
ไม่ต้องไปยุ่งกับเขาหรอกครับเขาสู้กันเองอะเพียงแต่ว่า
อย่าไปเรียกเงินทอนเขา อย่าไปเรียกใต้โต๊ะเขา
อย่าไปหาคนโน้นคนนี้มาฝากฝัง ถ้าอย่างนั้นมันก็เหมือนเดิม
ทั้งหมดนี้ จะขีดเส้นใต้ว่า ผมมีความหวังขึ้นมาเยอะ
หลังจากเห็นตำรวจปฏิบัติการเมื่อวาน
ทำเรื่องนี้ให้ได้ สิบเดือนกว่าที่เหลือ
ทำเรื่องนี้ให้ได้ และจะไม่มีคนลืมท่าน
นี่คือขีดเส้นใต้ของเที่ยงวันนี้ครับ